คุณผู้ชม ตำรวจสภลาดหลุมแก้วที่ปทุมธานีนี่นะครับดูกองเลือดเลย
ตามจับนายโบตินเทียน

มาชี้จุดเกิดเหตุซิชี้จุดก่อเหตุซิ
ที่แทงเพื่อนแรงงานชาวเมียนมาด้วยกัน
ซึ่งนายตินซานนะครับอายุสี่สิบห้าปี

ในหมู่บ้านฉัดไพรินหมู่แปดตะบนหน้าไม้

เหตุเกิดเหตุเกิดเช้าวันนี้ฮะ
เกิดเช้าวันนี้นะครับตำรวจสภลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
รับแจ้งบอกว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตนะ

ห้องแถวนะครับให้เช่าไม่มีเลขที่
เจอตินซานก่อนตินซานนอนเสียชีวิตอยู่

มีรอยถูกแทงเขาที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแห่ง
สภาพเนี่ยสวมเสื้อกล้ามสีดำนุ่งสโลง
สอบสวนพยานเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
โบตินเทียนอายุสามสิบหกปีที่ผมบอก
เพื่อนชาวเมียนมาอยู่ห้องเดียวกับผู้ตายครับ

ตำรวจไปตามจับโบตินเทียนได้ที่กลางหมู่บ้าน

เพื่อนชาวเมียนมาบอกว่า
ทะเลาะกันเรื่องผู้ตายเนี่ยซื้อสบู่มา
แล้วก็ใครมาแกะสบู่เขานะครับ

เป็นคนแกะสบู่ของเขาไปใช้ใช่ไหม
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นจังหวะชุลมุนเถียงกัน
แต่ถึงขั้นจ้วงแทงกันตายครับ

เป็นที่ด่าว่าเขาว่าเป็นอำนาจออกมาใช่ไหม
ครับคุณผู้ชมสบู่ก้อนเดียวกับมีดเล่มนี้ฮะ